ลูกยิงสุดเทพนัดที่ ยี่สิบสอง เป็นสัปดาห์ประวัติศาสตร์ที่สุดแสนลำบาก
จะตัดใครออกก็เกรงใจเลยขอแหกกฎเพราะรักพี่เสียดายน้องจริง อันดับที่
เปิดหัวด้วยทีมเวิร์คของขุนพลมังกรเทพบางกอกซิตี้ที่กดสูตรขึ้นเกมบุกได้อย่างเพอร์เฟค
ก่อนจบสกอร์ได้อย่างสะใจโดยพันเทพปุยพันธ์ชนิดที่ราชนาวีทีมเยือนหาบอลไม่เจอก่อนชนะไปนิ่มๆ ห้าต่อสาม
ต้องลูกยิงเต็มข้อหน้ากรอบหกเมตรสุดหนักหน่วงของชนะทิพย์จิตวิบูลย์
หนึ่งในยังบลัดจากกรมทางหลวงที่ซัดเสียบเสาแรกแบบไม่ใยดี

จากศรีปทุมด้วยสกอร์ขาดลอย เจ็ดต่อศูนย์ อันดับที่
การกลับมาอีกครั้งของลูกยิงล็อกเป้าระยะสิบเมตร
ที่คราวนี้อภิษักพันธ์ดีขอโชว์บ้าง
ในเกมที่ศรีสะเกดเปิดบ้านเสมอแบงคอกสุดเดือด

ดูการประชันความหนักจากฟรีคิกที่กินกันไม่ลงของแซมบ้าพลังช้าง
โดยเกโก้ที่พาชมบุรีบุกชนะมภาคตอนออกเฉียงเหนือ สองศูนย์
กับโรบุนโดจากกรมทางหลวงที่เปิดบ้านชนะศรีปทุม
เจ็ดศูนย์ ดวนกี่รอบก็ทำใจลำบากเลยต้องเก็บเธอไว้ทั้งสองคน

ที่ขอรวบตึงเป็นหนึ่งเดียวหลังยิงแต่ละลูกอย่างไร้ความ
และความปานีในเกมที่ผ่านครูปรีปศักดิ์ของเก็บแต้นสำคัญในบ้าน